คุณผู้ชมไปดูที่ฉะเชิงเซากันหน่อยค่ะ
มีรถกระบะคันหนึ่งสองพี่น้องขับรถมา

ตำรวจเขาก็เรียกสิคะเพราะว่ามันผิดกฎหมาย

เขาก็เรียกมาตั้งใจว่าจะจับแล้วก็ปรับข้อหา
ไม่มีทะเบียนรถเอ๊ะทำไมดูมีพิรุษ
ปรากฏไหนค้นรถซิเจอยาบ้าค่ะ
เจอไปสี่ร้อยเจ็ดเมตรด้วยกันนะคะ
นายวรุษและนายวุฒิศักดิ์ฟอร์ดสูงเนิน

เป็นพี่น้องกันนะสองคนนี้
แล้วก็ถูกตำรวจทางหลวงควบคุมตัวเอาไว้

เส้นทางถนนเทพรัฐขาเข้าชนบุรี

ตั้งใจว่าจะจับกลุ่มผิดพระราชบัญญัติจราจร

ทำไมสองคนพี่น้องดูมีอาการพิรุษพิรุษยังไงบอกไม่ถูก
ตำรวจก็เลยขอตรวจค้นภายในรถ

ซ่อนอยู่ในตู้ลำโพงที่ทำเป็นที่นั่ง
นับแล้วก็มีทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ด เม็ดด้วยกัน
ก็เลยนำตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูทรบางปะกง
นายวุฒิศักดิ์คนพี่

ตัวเองเพิ่งตกงานค่ะไม่มีงานทำ
ก็เลยขับรถไปที่ปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ไปรับยาบ้ามาขายในราคาถุงละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ถุงก็รวมเป็นเงินสองหมื่นสี่พันบาทนะคะ

ในพื้นที่ตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชายเขตจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ตำรวจเขาก็เลยตั้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายค่ะ